อย่างเมื่อเช้านี้เนี่ยก็เป็นจุดตัดอีกจุดหนึ่ง
ของชีวิตทางการเมืองของคุณณัฐวุฒิใสเกลือด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะว่าก็มีการประกาศยุติบทบาทนะคะ
ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย
อันนี้คุณณัฐวุฒิก็แสดงจุดยืนเรื่องนี้ไว้นานแล้วล่ะ นะคะ ฮะ
แต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็แสดงความชัดเจนประกาศยุติบทบาทนะคะ
หลังจากพลังประชาพลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติ
จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทย
ซึ่งคุณนัทธวุฒิสายเกลืออดีตผู้อำนวยการเพื่อไทยเปิดใจ
หลังจากขอยุติบทบาทการทำงานกับเพื่อไทย
บอกว่าได้แจ้งกับแกนนำพักแต่ละคนแล้ว
เมื่อถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีก็ถึงเวลาที่ต้องถอยออกมา
แล้วก็จะยุติบทบาทการทำงานกับพักเพื่อไทย
ก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจตัดสินใจครั้งนี้ด้วยความรักเพื่อไทย
เข้าใจเห็นใจทุกอย่าง
แต่ทำใจรับพักสองรุงที่ทำรัฐประหารไม่ได้
ไม่สามารถที่จะเดินทางไปกับสูตรการตั้งรัฐบาลแบบนี้
อันนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็จะเป็นภาพ
ตอนที่ไปหาเสียงบนเวทีแล้วก็ร้องเพลงลุงตู่
คุณนัทธวุฒิก็บอกว่าขอส่งกำลังใจ
ให้นายเศรษฐาและทุกคนในพรรค
ขับเคลื่อนรัฐบาลแก้ไขปัญหาของประเทศ
แล้วทำสิ่งที่ประกาศไว้กับประชาชนให้ได้
ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายช่วงเวลาที่เคยทุ่มเท
และช่วยเพื่อไทยหาเสียงตลอดการเลือกตั้ง
เพราะทำสุดกำลังที่จะทำได้
ยืนยันว่าทุกคำพูดที่แสดงออกไป

ริงค่ะ ตัดสินใจด้วยความรักพรรคเพื่อไทย เข้า

ใจทุกอย่าง แต่ว่าผมไปด้วยกับสถานการณ์นี้
ไม่ได้ มีพรรคสองสองพรรคที่เคยเกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ อันนี้เป็น เหตุผลเหตุผลหลักเลยไหมคะคุณณัฐวุฒิ ใช่ครับ ครับ

ผมไม่สามารถที่จะ เดินทางไปกับ สูตรการจัดจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้
ผมไม่มีความรู้สึก ร้ายๆใดๆ ต่อพรรคเพื่อไทยนะครับ
แล้วก็ ส่งกำลังใจ ให้คุณเศรษฐา
ให้ทุกคนของพรรคเพื่อไทย ขับเคลื่อนรัฐบาลนี้

แล้วก็ทำในสิ่งที่ประกาศไว้กับประชาชนให้ได้
ส่วนการกลับบ้านของคุณทักษิณเนี่ยนะคะคุณณัฐวุฒิบอกว่า

เพราะว่าแผนกลับบ้านมีมาก่อนหน้านี้แล้ว

ก็เกิดขึ้นก่อนวันลงคะแนนเลือกตั้ง
คุณทักษิณจะถึงประเทศไทยพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
ไม่ต้องรอให้โหวตนายกรัฐมนตรีจบ

ก็ชัดเจนว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
คุณทักษิณก็ตัดสินใจแล้วว่าจะกลับมาค่ะ ผมว่าเรื่องนายกทักษิณกลับบ้าน มันคนละเรื่องกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะ เพราะว่า แผนการหรือแนวความคิดที่จะกลับบ้านมันมีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วการประกาศว่าจะกลับภายในปีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนวันลงคะแนนเลือกตั้งด้วยซ้ำ แล้วการประกาศว่าจะกลับ
มาพรุ่งนี้เช้า ไม่ต้องรอให้มีการโหวตเสร็จหรือตั้งรัฐบาลเสร็จ
มันก็ชัดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ท่านนายกทักษิณตัดสินใจแล้ว ว่าจะกลับมา
แล้วคุณณัฐวุฒิก็ยังบอกด้วยนะคะว่า
เชื่อว่าคุณเศรษฐาจะได้รับการโหวต

พรุ่งนี้ไม่มีเกมพลิกแน่นอน
ถ้าหากว่านายเศรษฐาผ่านการโหวตได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ตนเองจะขอนั่งดูข่าวอยู่ที่บ้าน
แต่ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุการเมือง

ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ

ผมรักและก็เคารพคุณเศรษฐา

เชื่อในเจตนาดีที่จะทำงานแก้ปัญหาให้กับประชาชน
ผมไม่มีข้อสงสัยในเรื่องเหล่านี้
ดังนั้น การเดินไปข้างหน้าในสถานการณ์ที่ยากลำบาก

ก็ขอส่งความปรารถนาดีให้ตลอดเวลา
ไม่นะผมถามหลายต่อหลายคนในพรรคเพื่อไทย
ว่าคุณเศรษฐาปลอดภัยหรือยัง
ก็ได้รับคำยืนยันว่าปลอดภัย ครับ

แต่ถ้ามันจะเกิดอุบัติเหตุอะไร

ส่วนประโยคแรกที่อยากจะบอกกับคุณทักษิณนะคะ
เมื่อมาถึงเมืองไทย เนี่ย คุณณัฐวุฒิ บอกว่าครับแล้วก็ เคารพ คุณเศรษฐา
อยากจะบอกว่าขอ ยินดี ต้อนรับ ท่านกลับ บ้านและเชื่อในความ มุ่งมั่น เชื่อในเจตนาด

ดังนั้นขอให้ท่านปลอดภัยได้ประสบกับทุกสิ่งที่ตั้งใจ
หวังไว้ได้ทำหน้าที่คุณปู่คุณตา
ไปส่งไปรับหลานที่โรงเรียนอย่างที่ได้พูดให้ได้ยินหลายครั้ง
ขอต้อนรับกลับบ้านอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขณะที่นางสาวทัศนีบุรณุปกรณ์ครับ
อดีตผู้สมัครสอสอเขตสามพรรคเพื่อไทยเชียงใหม่
เป็นหนังสือลาออกครับคุณผู้ชม
หนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพักประเภทตลอดชีพ
โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โดยให้เหตุผลประกอบว่า
ขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ให้โอกาสทางการเมือง

เป็นการตัดสินใจที่ยากมากที่สุดครั้งหนึ่งของชีวิต
และเข้าใจว่าพรรคมีทางเลือกที่น้อยมาก
และต้องใช้ต้นทุนทุกอย่างที่มี
ก็คงได้แต่ให้กำลังใจทำเพื่อประชาชนอย่างที่หวังไว้
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านในพักเพื่อไทยด้วยใจ

เป็นอดีตสสเขตหนึ่งพักเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่
แพ้เลือกตั้งฮะแพ้เลือกตั้งให้ก้าวไกลในการเลือกตั้งเขตสามเชียงใหม่
ซึ่งสื่อสารนะครับว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพรรคเพื่อไทย
ตั้งแต่การปล่อยมือก้าวไกลไปจับมือพรรคการเมืองสายเผด็จการ
แล้วก็วันนี้ก็ตัดสินใจทำแบบนี้
ขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อทางโทรศัพท์แต่เธอไม่รับสายครับ